อาจารย์ธนวัฒน์จารุพงศกุลนะครับ
ภาคีสมาชิกสำนักวิทยาศาสตร์ราชบัณฑิตยสภานั้นได้ออกมาเปิดเผย
บอกว่าไทยเป็นหนึ่งในห้าของโลก ที่ใช้น้ำมากที่สุด ค่ะค่ะ
โดยร้อยละเจ็ดสิบเนี่ยจัดสรรน้ำเพื่อใช้ในภาคการเกษตร
ในปีนี้น้ำแล้งวิกฤตภัยแล้งมาเยือนแบบนี้เอง
ภาคการเกษตรก็หวั่นเหมือนกันว่าจะได้รับความเสียหายอย่างมาก
โดยเฉพาะบรรดาข้าวที่ชาวนาเนี่ยเริ่มปลูกไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะซึ่งการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบ
จากปัญหาภัยธรรมชาติแบบนี้เนี่ยนะคะ
ล่าสุดค่ะทางกรมบัญชีกลางก็มีการเปิดเผยนะคะ
ว่าจะมีการเพิ่มวงเงินทดลองราชการ
ของผู้ว่าราชการจังหวัดจากเดิมยี่สิบล้าน
เป็น ห้าสิบ ล้านบาทเนี่ยนะคะเพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชน

เป็นเรื่องข้อมูลการปลูกข้าวนาปรัง สี่แสนไร่
ว่าอาจจะเกิดความเสียหายจากปัญหาภัยแล้งค่ะ
พลเอกชัดชัยสาริกัลยะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
รับว่าพื้นที่ปลูกข้าวนาปรังสี่แสนไร่
จากพื้นที่ปลูกข้าวที่ยังไม่ได้เก็บเกี่ยวสองล้านหนึ่งแสนไร่
มีความเสี่ยงนะคะที่จะเสียหายจากภัยแรง
ซึ่งทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะให้การดูแล
แต่จะไม่ให้กระทบกับการบริหารจัดการน้ำ
โดยย้ำด้วยนะคะว่าจะสามารถบริหารจัดการน้ำ
เพียงพอต่อการอุปโภคบริโภค
รวมถึงการรักษาระบบนิเวศไปจนถึงเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ
ส่วนด้านกรมบัญชีกลางก็ได้ขยายวงเงินทดรองราชการ
ของผู้ว่าราชการจังหวัดเพิ่มเติมจังหวัดละ ยี่สิบ ล้านบาท

เพราะว่าคาดว่าวงเงินเดิมอาจจะไม่เพียงพอ
ในการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติค่ะ